ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่วัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์ไปแถวบางเขนใช้ปืนปากกาไปยิงใส่เขาเนี่ย
จนมีคนเสียชีวิตไปคนนึงเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ตรงนี้นะ ยิงสวนใส่ปึ้งเข้าไปเนี่ย ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นช่างประจำคอนโดนะฮะ ล่าสุดวันนี้ จับได้แล้วนะครับสองคนนี้นี่
ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน เดี๋ยวท่านรอฟังเหตุผลของเขา ชักปืนขึ้นมายิงใส่เปรี้ยงเข้าไปเนี่ย
โอ้โหรถราเยอะแยะไปหมด นี่นะฮะผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายนัฐกรนะครับ
อายุยี่สิบเก้าปีเขาเป็นช่างประจำคอนโดแห่งหนึ่งส่วนนี้คือผู้ที่ก่อเหตุทั้งสองคน
เป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปี นี่สิบเจ็ดทั้งคู่นะครับ ไปยิงเขาเสียชีวิตบนถนนพหลโยธิน
เขตบางเขนแถวหน้าห้างบิ๊กซีนะครับ แล้วก็หนีไปนะเมื่อคืนนี้ตำรวจไปจับได้
ที่บ้านพักแถวนิมิตรใหม่เขตมีนบุรี วันนี้คุมตัวมาสอบสวนที่สอนอบางเขน
คนนี้ชื่อเอนะสมมุติว่าชื่อเอกับบีแล้วกันสองคน เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี
เอเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ก่อนจะเกิดเหตุเขาอ้างว่าเขากับบีขี่
จักรยานยนต์มาบนถนนพหนโยธินแถวพหนโยธินสี่สิบแปดแล้วเจอกับนายนัฐกรผู้
ตายที่ขี่จักรยานยนต์มาบนถนนเหมือนกันเขาอ้างว่าถูกนายนัฐกร
เนี่ยชักมีดออกมาแล้วเอามาชี้หน้าเขาก่อน แล้วตะโกนด่าเขาก่อน
แล้วก็ท้าให้จอด แล้วเรียกเขาว่าเด็กกระโหลกบอกจอดดิเด็กกระโหลก
เขาอ้างว่าเขาก็พยายามขี่รถหนีแล้วนะเพราะเขารู้ตัวดีว่า
เขาเนี่ยมีคดีเก่าติดตัวอยู่ ก็พยายามขี่รถหนีจนมาถึงจุด
เกิดเหตุ เขาอ้างว่าผู้ตายเนี่ย มาถีบรถเขาก่อนหวังจะให้รถ
เขาล้ม แล้วก็ตามมาตะโกนท้าทายต่อ ถึงขั้นท้าบอกยิงดิยิงดิ
ไอ้เด็กกระโหลก เขาก็กลัวว่าเขาจะถูกทำร้ายเนื่องจากเห็นว่า
ผู้ตายเนี่ยมีมีดอยู่แล้วชักมีดมาขู่ตัดสินใจเอาปืนที่พกติด
ตัวมายิงใส่ไป แล้วก็ขี่รถหลบหนี อันนี้เขาอ้างว่าอย่าง
นะเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะเนี่ยเขาบอกเนี่ย
ถูกไล่ตามมาท้าบอกยิงดิยิงดิไอ้เด็กกระโหลกอะไรประมาณอย่าง
เขาก็เลยยิงใส่ไป แต่วันนี้เขาบอกเขาอยากจะขอโทษกับ
ทางครอบครัวของผู้ตายนะแต่อยากให้เข้าใจว่าที่เขาทำลงไปเพราะเขาถูกหาเรื่องก่อน นี่นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแล้วปืนเปิดอะไรพวกนี้อาวุธปืนปากกาอะไรเนี่ย แล้วพกติดตัวไว้อย่าง
ตลอดเลยเหรอ เขาบอกว่ามันจำเป็นต้องพกติดตัวเอาไว้เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเพราะกลัวว่าจะถูกคู่อริเนี่ยตามมาทำร้าย อืม
บอกให้ผมมายิงเขาแต่คือตั้งแต่ตรงหน้าพระหลสี่แปดเขาเขาคิดว่าผมไม่กล้ายิงเขาไง
เพราะตัวผมมันมีคดีอยู่ ผมเลยบิดหนีเขา
เขาก็มาถีบผมแล้วคือเขามีมีดอยู่ในตัว
ถ้าผมไม่ยิงเขาผมตาย ผมต้องป้องกันตัวครับ
ในส่วนนี้ในการก่อเหตุดังกล่าวเราอยากจะขอโทษกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตยังไงบ้างฮะ
ผมก็อยากขอโทษครับแต่คือลูกเขามาหาเรื่องผมก่อนอย่างนี้
โอ้โหฟังแล้วเนี่ยนี่อายุสิบเจ็ดนะฮะ
นี่มันคืออะไรเส้นทางนักเลงเหรอ

ชีวิตของนักเลงหรือยังไงไปไหนมาไหนมีคดีติดตัว
ผมต้องพกปืนเอาไว้กลัวคู่อริจะมาทำร้าย
ท่านผู้ชมครับ คือตัวของเนี่ยเยาวชนชายคนนี้ที่ชื่อเอเนี่ย
นี่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่มีคดีปลาระเบิดใส่บ้านเขาแถวสะพานใหม่ด้วยนะฮะ
เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนระหว่างเนี่ยประกันตัวออกมานะ

นี่ฮะแม่ของเอวันนี้มาที่สอนอบางเขน
บอกกับนักข่าวนี่ บอกทั้งน้ำตาเลย ตอนที่กำลังเดินเข้าห้องสอบสวนเนี่ยนะ
จะไปดูลูกชายเนี่ยเธอบอกว่าจริงแล้วลูกชายเธอไม่ใช่เด็กที่เลวร้าย
เหมือนกับข่าวที่ออกมาเลยนะอยากจะขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย
อยากจะขอโทษแทนการกระทำของลูกชาย แล้วอยากขอโทษสังคมด้วย
ที่มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
นี่แม่เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ท่านผู้ชมฮะแม่ความจริงน้องถ้าดูอยู่นะ

อย่าไปเลือกเลยเส้นทางสายนักเลงเนี่ยดูตัวอย่างกันเอาไว้นะครับ
นี่คือเพื่อนคนตายนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ชื่อจิรสินนี่ฮะคือคุณจิรสินเนี่ยบอกกับเราอย่างนี้ครับ
เขาเนี่ยเห็นตอนที่เพื่อนของเขาเนี่ยก็คือนัฐกรที่เสียชีวิต
กำลังเอาหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดใส่คนร้ายนะ
ตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์ตามไป
พอฟาดใส่คนร้ายแล้วคนร้ายที่ขี่รถไปเนี่ยก็
กำลังจะขี่หนีอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะ
เขาก็ถามเพื่อนเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนเนี่ยบอกว่ามันจะแทงกู

ก็คือสองคนนี้จะแทงนัฐกรเขาก่อน
เขาก็เลยเอาหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดใส่ไป
แล้วสองคนนี้ขี่รถหนีเพื่อนเขาเลยขี่ตามไป
คือคุณจิลสินบอกว่าตัวเขาก็พยายามขี่รถตามไปด้วยความเป็นห่วง
พอไปถึงก็เห็นเหมือนกับภาพจากกล้องหน้ารถตรงนี้นี่แหละ
คือสองคนนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยยิงปืนใส่เพื่อนเขาจนรถล้มแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนคนร้ายก็ขี่รถหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และอยากจะบอกไปยังดวงวิญญาณของเพื่อนว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เดี๋ยวลูกเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยดูแลให้

เพราะผมก็ได้ยินมาไอ้คนที่ยิงก็มีคดีติดตัวอยู่แล้ว

ซึ่งเรายังยืนยันคำเดิมว่าเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขา
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยแน่นอน
ตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับทางคนเสียชีวิตไหมว่าตอนนี้จับได้แล้ว
ก็บอกเขาไปเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือคิดถึงเขาตลอดทุกวินาที
เพราะผมอยู่จนวินาทีสุดท้ายครับ
ตอนนี้จับได้แล้วอยากจะบอกอะไรเขาไหม
เรื่องลูกเดี๋ยวผมช่วยดูแลให้
วันนี้ครอบครัวของนายนัฐกรที่เสียชีวิตนะครับ
นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ถนนจุดเกิดเหตุนะฮะ
ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คือเพื่อนเขายืนยันนะว่าคนตายไม่ได้ไปหาเรื่องก่อน
แต่คนตายเนี่ยเขาบอกกับเพื่อนว่าเนี่ยเขาจะถูกแทงก่อน

พวกนี้ขี่รถหนีอะไรไปเขาเลยขี่ไล่ตาม

โอ้โหแต่มันก็น่าสลดใจที่ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน

แล้วกลายเป็นพกปืนปากกาเอาไว้ป้องกันตัวอีกแล้วยิงคนตายอีกเนี่ยนะ
ต้องพกติดตัวไว้มันจำเป็นเดี๋ยวคู่อริจะมาทำร้ายต้องพกติดตัวไว้